ความเห็นจากดรธรนะคะก็เป็น

เปรียบเทียบเรื่องของสถิติตัวเลขรายได้ทุกอย่างละเอียดยิบ
เพื่อที่จะทวงถามไปยังรัฐบาลว่าสมควรแล้วหรือยัง
นี่แหละค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์
นำตัวเลขสถิตินักท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายรายได้
วัตถุประสงค์ก็คล้ายกับภูกระดึงนี่แหละค่ะ

ทำไมถึงให้ความสำคัญกับการดึงคนเข้ามา
มากกว่าการดูแลและรักษาธรรมชาติ
อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อเดือน
เกือบทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวต่างชาติเหล่านี้ หนึ่งแสน คนเนี่ย
ก็เกิดการกระจายรายได้ สี่ร้อย ล้านบาท

โดยงานต่างก็ลงพื้นที่
กรมควบคุมมลพิษและองค์กรองค์การจัดการน้ำเสีย
ข้อมูลว่าถ้าหากต้องการสร้างโรงงานแล้วก็ระบบท่อเพื่อบำบัดน้ำเสียทั้งหมดบนเกาะพีพีต้องใช้งบ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ซึ่งก็จะส่งผลให้คุณภาพน้ำนั้นดีขึ้นทันตาเห็นเลย

เรื่องของน้ำความใสความสวยปลาเปลือต่าง

เปรียบเทียบกันกับกรณีของภูกระดึงค่ะคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวที่ไปภูกระดึงอยู่ที่ หกพัน คนต่อเดือน
ชาวต่างชาติเนี่ยน้อยกว่าร้อยคนต่อเดือน
ตัวภูกระดึงเองมีรายได้ สิบสอง ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
เรากำลังฝันแล้วก็พิจารณาลงทุนสร้างกระเช้ามูลค่าเกือบ เจ็ดร้อย ล้านบาท
เพื่อหวังรายได้ในอนาคต แต่เราจะไม่สนใจดูแลธรรมชาติ
ที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวในปัจจุบันเลยหรือ
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่า สองแบบนี้สองอย่างนี้
อะไรที่ควรสร้างก่อนกันลำดับความสำคัญควรเป็นแบบไหน
อยากให้คนที่ได้อ่านพิจารณากันดู ค่ะก็พูดง่ายๆก็คือ
ดรทรบอกว่าอะไรที่ควรสร้างทำไมไม่สร้าง อะไรที่ไม่ควรทำไมจะเดินหน้าก่อสร้างอืม
แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เริ่มโดยรัฐบาลชุดนี้นะ
เป็นเรื่องที่มีมานานแล้วจริงอย่างที่บอกไปนะคะ
มาคุยมุมมองเกี่ยวกับการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงกันหน่อยนะคะ
คุณศศินคะสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ สรุป สรุปไปแล้ว นี่ครับ คุณ ศศินคิดยังไงคะ
ควรสร้างไม่ควรสร้างควรสร้างไม่
ทาง ก็ตามนั้นแหละครับ อยากฟัง มุมมองคุณศศินเพิ่ม เติมค่ะ เออ

คือหนึ่งถ้าเราจะไปเพิ่มการอำนวยความสะดวกบนภูกระดึงเนี่ย
สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือกระบวนการที่ไปจัดการภูกระดึงให้ดี
ทั้งในเรื่องการจัดการสัตว์ป่าการจัดการเรื่องของการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
หรือว่ากระบวนการที่จะดูแลรักษาระบบนิเวศบนภูกระดึงครับ
ทำยังไงกันปัญหาใหญ่ๆของกระเช้าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวกระเช้า
อยู่ที่การจัดการหลังมีกระเช้า นะครับตัวกระเช้าเนี่ย ถ้าตามรายงานการศึกษาก็ตัดต้นไม้น้อย ค่ะอืมอืม
แล้วก็สัตว์ป่าก็น่าจะลอดใต้กระเช้าได้อะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นตัวกระเช้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของ มีผลกระทบต่อระบบนิเวศ
แต่ตัวตัวที่มีผลกระทบก็คือว่าการจัดการหลังมี Red House
ใช่ไหมฮะดังนั้นไอ้การจัดการพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในรายงานการศึกษาค่ะ
ก็ต้องก็ต้องไปจัดการตัวนี้ให้รอบคอบไม่ใช่มีกระเช้าก่อนแล้วค่อยไปคิดจัดการ
คือนึกง่ายๆนะฮะถ้าสมมติว่า มันเป็นไปอย่างที่การศึกษาคาดการณ์
ว่าต้องการเพิ่มนักท่องเที่ยวกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ทราบเนาะก็ว่ากันไป
คือการมีกระเช้าเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อที่จะอนุรักษ์
ถ้าเกิดเช่นแบบวันนี้คนขึ้นภูกระดึงล้นแล้วเราไม่อยากให้เขาค้าง
แล้วเราเอากระเช้ามาเวียนคนลงเพื่อบังคับเลยยังไง
คุณก็ต้องลงเหรอค่ำกลางคืนคุณต้องลงออกไปเพื่อจะรักษาระบบธรรมชาติ
อันนี้เรียกว่าเราทำกระเช้าขึ้นมาเพื่อสำหรับอนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็ขนขยะลงแต่ว่าคราวนี้การ ไอ้เรื่องที่ผมบอกเนี่ย
มันเป็นผลพลอยได้ถ้าถ้าจะทำ แต่ผลหลักๆของการมีกระเช้ามันชัดอยู่แล้ว
ว่ามันทำโดยองค์กรการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ทำขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยว
โดยหวังว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมามีจุดสนใจว่ามาขึ้นกระเช้าภูกระดึงค่ะ
แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจการท่องเที่ยวด้านล่าง
ก็คือรอบๆภูกระดึงและในจังหวัดเลยดีขึ้น อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ ค่ะ
คุณศศินมองว่าถ้าสมมุติว่าสร้างกระเช้าแล้วมีการจัดการที่ดี
มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ย มองว่าการสร้างครั้งนี้จะคุ้มไหมคะ อืม อันนี้ก็
ต้องอันนี้มุมมองผู้ไม่เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวเนาะไม่ใช่
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ อนุรักษ์แล้วกันนะครับ
ทีนี้ถ้ามองมองในมุมท่องเที่ยวเนี่ยผมก็ติงสองสามเรื่อง
ก็คือว่าจากประสบการณ์ที่เคยขึ้นภูกระดึงในหลายฤดูกาลเนี่ยนะครับ
ผมเคยขึ้นมาหมดทั้งฤดูร้อนฤดูฝนปลายๆที่เขาเปิดให้ขึ้นผมขึ้นเลย
แล้ว ก็ฤดูหนาวจัดเพียบเลยอะไรแบบเนี้ย ค่ะ
ค่ะ อืม ฮะ ก็ คือหลังจากที่หน้าหนาวสวยๆที่เขาถ่ายรูปกันไหมให้เราเห็นเป็นส่วนใหญ่เนี่ย
ภูกระดึงจะมีสภาพเป็นป่าที่ไม่สวยเลยเหลืองกรอบเดินไปไหนไม่มีน้ำ
น้ำตกข้างบนไม่มีน้ำเลยแล้วก็ แดดร้อนมากอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเกิดจะต้องการให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปในช่วงระหว่างเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
มันก็จะแทบมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับคือขึ้นไปก็ไม่รู้จะดูอะไร อืม ค่ะ
ค่ะ อืม นะฮะตอนนี้พอหลังจากนั้นหน้าฝนเนี่ยตามที่ผมเคยขึ้นไปปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
มีคนก็บอกว่าคือหน้าฝนมันภูกระดึงมันแทบจะอยู่ไม่ได้ครับมันเป็นพื้นที่ที่แบบโหดร้ายมาก
แล้วก็ตามหน้าผาต่างก็มีแต่แบบมันมองอะไรไม่เห็นนะครับ
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ไม่มี ดังนั้น เนี่ย ในช่วงฝนจัดๆจริง ค่ะ
ครับ ดัง นั้นเนี่ย มันก็มีมีมีความงามจริงๆก็เป็นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุม ค่ะ แต่มีค่ะ
มีคนค่อนข้างจะล้นเกินความสามารถในการรองรับได้ของภูกระดึงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อ่าดังนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าอ่าแล้วเราจะเอากระเช้าไป
ไปเพิ่มปัญหาหรือไปแก้ปัญหาตัวนี้อย่างไรอะไรแบบเนี้ย อื
จะให้คนขึ้นไปชมความงามนะครับ
แต่มีประเด็นบอกว่าประชาชนในพื้นที่เขาเห็นด้วย
การร้านค้าโรงแรมอะไรที่อยู่ในจังหวัด
ก็คาดหวังว่าการ มีภูกระดึงเนี่ยกระเช้าเนี่ยในช่วงแรกๆ ค่ะ
ผมก็คาดผมคิดเหมือนเขาอะครับก็คงจะเพิ่ม
ดังนั้นเนี่ยถ้ามองถึงผลประโยชน์ส่วนตัว
นะฮะหรือผลประโยชน์ส่วนที่ท้องถิ่นจะได้รับเนี่ยในระยะต้นเนี่ย
ผมก็คิดว่าเขาก็คงคาดการณ์ถูกว่าเขาคงจะได้
ส่วนไอ้ผลเสียเนี่ยผลเสียเนี่ยอันนี้มัน

รัฐบาลหรือกรมอุทยานจะต้องทำ ค่ะ
ไม่ใช่อุทยาน ของท้องถิ่นอย่างเดียว

มันก็อาจจะพังไปเลยอะไรแบบนี้
เพราะว่า ในต่างประเทศมันก็จะมีคนที่คล้ายๆว่า ค่ะ ชัดเจนค่ะอืม
กระเช้าที่ขึ้นไปเสร็จเนี่ยมันจะมีข้อเปรียบเทียบเลยค่ะ
กระเช้าที่ต่าง ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยที่ผม ศึกษาข้อมูลนะ อืมอ่า
มันจะเป็นกระเช้าที่ขึ้นไปปุ๊บอยู่ที่จุดเดียว
ค่ะ แต่บนภูกระดึงเนี่ยพื้นที่ประมาณอีกประมาณ หลายสิบตารางกิโลเมตร ค่ะ

เรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนท้องถิ่น
เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวในเรื่องของรายได้

เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ